ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็
ในฐานะแฟนคลับตัวยงคนหนึ่ง
แล้วแจ็คสันหวังเองเขาเป็นศิลปินระดับโลก
เลยที่น้อยคนมากที่จะไม่รู้จักอยู่แล้วนะคะ

พอเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานอะไรอย่างนี้แน่นอนว่า

บางครั้งตัวเราเองเราก็เคยประสบพบกับแบบ
ไม่ได้ไม่ได้จะตอบโต้อะไรแต่ว่าส่วนตัวก็คือ
อยากให้ทุกคนรอติดตามดูวันที่ ยี่สิบแปด ว่าเราจะได้ร่วมงานแบบไหน
ใช่ค่ะ
พฤศจิกา เห็นบอกว่าอุ้ยใช้แต้มบุญหมดเลย แต้ม พี่หมดไหมล่ะ

น้องๆด้อมทุกคนนะคะ เสิร์ฟ อาหารเสร็จแล้วก็อย่า ลืมทานเองด้วยนะคะเพราะว่ามัน ที่สุดแล้วเอาแค่ว่า

ทุกคนก็ดีใจเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเขา
ทุกคนรู้จักอะเพราะว่าตัวเราเองเรายังเป็นแบบเราก็เป็น

ตอนนั้นเราเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะอิงฟ้า

จะได้เจอจะได้แบบทักทายเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงเรื่องเพลงเรื่องเต้นก็อาจจะไม่ได้เตรียมอะไรมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็คือเตรียมตัวเองไม่ให้ตื่นเต้นดีกว่า
ใช่ว่าถ้าเจอเขาก็กลัวจะตื่นเต้นมากๆ
และเกร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะจะสะกดตัวเองยังไงตอนนั้นคิดว่า ถ้าจะเจอเผื่อแบบ เออควบคุมยังไงนะ ก็จะต้องต้องตั้งสติค่ะตั้งสติ

แล้วก็ควบคุมสติอารมณ์ให้เก่งไม่ให้อะไรอย่างงี้เนาะ แต่สำหรับดราม่าที่เข้ามาเราก็ไม่ได้นอยไม่ได้อะไรใช่ไหม ถ้าทำความเข้าใจกับมันได้
แรกที่เราเจอคอมเมนต์ที่มันค่อนข้าง

มีมีนิดนึงแต่ว่าเราแบบก็จัดการความคิดตัวเอง

เราก็ทำให้เขามาเข้าใจเรา

ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยก็ปล่อยผ่านไป
พี่ย่าบอกว่าอยากพักบ้าง

ไม่ใช่รายวันเลยกระแสมีเป็นรายชั่วโมงเลยอะไรอย่างนี้
บางทีก็โฟกัสไม่ถูกเหมือนกันว่าเราจะต้อง

เรียกว่าเข้มแข็งและชินแล้วนะเวลานี้

ช่วงแรก ๆ เลยที่ได้ตำแหน่งมา
ก็ยังไม่ค่อยชินแต่พอหลังมาก็เริ่มชินแล้ว
เพราะว่าเหมือนบางทียังยัง

เรื่องใหม่มาอีกแล้วก็ทำได้แค่แบบปล่อยผ่าน

เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะด้วยมั้ยเรา
ก็เลยไม่ได้มีเวลาที่นั่งคิดตรงจุดนี้ด้วย

แล้วก็โฟกัสองค์กรโฟกัสตัวเราเอง

ก็มีบ้างมีบ้างค่ะ

หรือว่าดูหนังเลิกงานก็หาหนังที่เราชอบอะไรอย่าง

แล้วก็คอยแบบปกป้องเราตลอด
เวลาที่เจอดราม่าอะไรก็ตาม

ก็ยอมรับว่า ก็แอบนอยเพราะว่า

เราก็ไม่คิดว่าเขาจะ

ค่ะแต่ว่า ก็ยอมรับแล้วกัน

ได้เห็นบ้างได้เห็นบ้างค่ะตัวตัวฟ้าเอง
ก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคิดว่า
บางทีแบบสิ่งที่เขาพูดออกไปก็เดี๋ยวผลที่ตามมามัน
ใช้งานทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ช่างเขาก็เลยแนะนำว่าแบบเลี้ยงใหม่ดีกว่า
ถอดผมมาแล้วก็ตัดผมเสียออกเลยค่ะ
ก็ตัดแบบเป็นลุคผมสั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบมาก เพราะว่ามันเวลาเราเสร็จงานปุ๊บเราก็สระผมแล้วคือแห้งไวมากมัน

เพราะว่ามันมันสะดวกสบายด้วย

ฟ้าพี่ขออวยพรปีใหม่หน่อยนะได้ปะ ได้ครับได้